ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดลพบุรีไม่น่าเชื่อจริงค่ะคือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปดื่มเหล้ากับเพื่อนร่วมงาน ครับ
เมียโทรตามเมียบอกกลับได้แล้วก็เลยต้องรีบกลับก่อนกลับลาเพื่อนนะเพื่อนร่วมวงเล่าลาก่อนจะกลับแล้วนะจะกลับแล้วนะถึงขั้นโทรบอกเพื่อนที่กลับไปแล้วว่าเดี๋ยวกลับแล้วนะเมียโทรตามโอ้โหคือลาถึงขั้นที่เพื่อนแซวอ่ะแหมลายังก็จะลาไปตายคุณผู้ชมเขาตายจริงนะคือขี่รถจักรยานยนต์รีบกลับบ้านตามคำสั่งเมียแล้วไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

คือเมียร้องไห้แทบขาดใจก้มกราบขอโทษผัวรู้สึกผิด คิดว่าเป็นความผิดของตัวเองที่เร่งให้ผัวกลับบ้าน
ผัวก็เลยรีบขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านตามคำสั่งเมียแล้วมาประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเฉลิมพระเกียรติค่ะหน้าหมู่บ้านศรีไซทองที่อำเภอเมืองลพบุรีนะคะ
ตำรวจสพเมืองลบบุรีไปตรวจสอบเจอรถกระบะสี่ประตูจอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเลย
ใต้ท้องรถมีรถจักรยานยนต์ติดอยู่มีเศษชิ้นส่วนกระจัดกระจายเต็มไปหมด
และผู้เสียชีวิตชื่อว่านายอภิชาตินะคะอายุสามสิบเจ็ดปีสภาพศพคือถูกอัดติดกับรถกระบะ
แล้วภรรยามาถึงเห็นสภาพศพก็ร้องไห้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
จากการตรวจสอบนะคะได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคนขับกระบะเนี่ยเป็นทหารยศสิบเอกอายุสามสิบห้าปี
ขับรถมาตามถนนพอมาถึงจุดเกิดเหตุผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์ข้ามเลนมา
แล้วชนแบบประสานงาเต็มๆมีการลากไปด้วยลากไปประมาณสักห้าสิบเมตรได้
ก็รถจักรยานยนต์เลยติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะไงคะ เนี่ยค่ะ ครับ
เพื่อนผู้เสียชีวิตบอกว่าคือหลังเลิกงานตอนห้าโมงเย็นนะคะ
ก็นั่งดื่มอะไรกันพูดคุยกัน
สักพักนึง เมียของผู้เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามให้กลับบ้าน
สักพักนึงตัวนายอภิชาติผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ต้องรีบกลับบอกเมียตามเมียมาตามแล้ว
ลาเพื่อนทุกคนเลยกลับแล้วนะกลับแล้วนะ
โทรหาเพื่อนร่วมงานที่กลับบ้านไปแล้ว
ว่ากลับก่อนนะเมียตาม
เพื่อนถึงขั้นที่ต้องเอ่ยปากว่าโอ้โหลาอะไรขนาดนี้
ลายังกาจะลาไปตาย
เพื่อนบอกไม่น่าเชื่อ ว่าเนี่ยคือไปตายจริงอะ นี่ค่ะ
คือ สุดท้ายเนี่ยเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านตามคำสั่งเมียใช่ไหมคะ
แล้วเมียคือแวะซื้อของร้านสะดวกซื้อแล้วเมียโทรบอกเพื่อน
ว่าเนี่ยนายอภิชาติตายแล้วนะถูกรถชนตาย
ผมเพิ่งมาใหม่เขาก็ขอเป็นเพื่อนนะขอเป็นเพื่อน

เขาพูดว่าเออพี่ก็รักเองที่พี่พูดไปอะ
พี่อยากให้เองดีขึ้น ที่นี่ต้อนรับ
พี่ก็ขอโทษในสิ่งที่พี่ทำไม่ดี
คือตัวภรรยาก็ร้องไห้ตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
กราบศพสามีและขอโทษสามีที่เร่งให้กลับบ้านค่ะ

เขาคาดว่าสาเหตุของอุบัติเหตุนี้ก็คือ
ตัวผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์แล้วแซงขวา
แล้วมันล้ำเลนไปไป ประสานงากับรถกระบะที่สวนทางมา อ๋อครับ
ก็เนี่ยค่ะดูสภาพรถจักรยานยนต์สิคะ